เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการรายงาน
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้กันก่อน
รวมถึงตัวเลขของผู้เสียชีวิต
คือตอนนี้นะฮะตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
ค่อนข้างจะน่ากังวลจริง
บ้างแหละบางวันลดลงมา สองพัน กว่าบ้างแหละนะครับ
แต่ก็ยังคงต้องรวมตัวเลขของผู้ติดเชื้อในเรือนจำไปด้วย

ตัวเลขตัวโตนี้ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่
แต่แยกเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เรารายงานกันเป็นประจำนะครับ
ก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบ ราย
ส่วนผู้ติดเชื้อในเรือนจำโอ้โหวันนี้เกือบจะถึงพันแล้วนะฮะ

ก็ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย
อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกสิบหก รายนะครับ
รักษาหายแล้วเป็นการรายงานตัวเลขประจำวันนะครับ
รักษาหายเพิ่มไปอีก สองพันแปดร้อยหกสิบแปด รายนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตนะฮะมีการรายงานเพิ่มเติมว่า
ผู้เสียชีวิตเพิ่มคือสามสิบสองราย
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพัน ขออภัยสะสมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย
รายละเอียดของทั้งตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้รวมถึงตัวเลขของผู้เสียชีวิต

ก็สบคจะมีการแถลงรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
แต่ว่าวันนี้จับตามองไปที่การประชุมของสบคชุดใหญ่
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุมนะครับ
ก็ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทย
แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลสอบคอชุดเล็กเนี่ยนะครับ
ก็ร่วมการประชุมผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส

ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
จะเสนอให้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
ในการพิจารณาขยายระยะเวลาการประกาศ
พรกรฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือนนะคุณนะ
ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
เพราะว่าแต่เดิมพรกรฉุกเฉินของเรา
จะหมดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ต้องต่อออกไปนะครับ
แต่ว่าการต่อออกไปก็ต้องไม่ให้กระทบ
ต่อประชาชนต่อเศรษฐกิจนะครับต่อความมั่นคง
รวมถึงต่องานด้านสาธารณสุขด้วยนะครับ
มันอาจจะแพร่ระบาดต่อเนื่องไปอีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ
ดังนั้นก็อาจจะต้องขยายเวลาในการต่อพรกรฉุกเฉิน
แต่ว่าสอบคอชุดเล็กเองเขาก็ประเมินนะคุณนะ
บอกว่าการขยายเวลาไม่ควรนาน
มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ
นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีการรายงานถึงมาตรการในการควบคุม
เฝ้าระวังสกัดกั้นตามแนวชายแดน
ป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
รวมถึงเรื่องของยาเสพติดและการค้ามนุษย์ด้วยนะครับ
ก็รายงานข่าวออกมาเมื่อเช้าที่แม่สายนะคุณนะ
ก็มีคนไทยที่ลักลอบเข้ามาบ้านเรา
กลับมาที่ประเทศไทยจากเมียนมาเนี่ยนะครับ
รวมถึงมีชาวอินเดียลักลอบเข้ามาทางพื้นที่แม่สายด้วย
เข้ามาอย่างผิดกฎหมายแต่ว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ได้แล้วนะครับ
นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในการประชุมของสบคชุดใหญ่
ก็คือการกระจายวัคซีนแบบออนไซต์นะฮะ
รวมไปถึงการกระจายวัคซีนไปยังพื้นที่เสี่ยงนะครับ
จากพบการระบาดของคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งรายงานออกมาตัวเลขก็น่าตกใจคุณ หกร้อย กว่ารายนะครับ
ตอนนี้นะฮะเรื่องของคลัสเตอร์ในพื้นที่กรุงเทพ
ก็คลัสเตอร์ของชุมชนคลัสเตอร์ของตลาดนะครับ
รวมถึงคลัสเตอร์ของแคมป์คนงานแล้วนะฮะ
ยังมีคลัสเตอร์ที่น่าห่วงอย่างที่สบคชุดเล็ก
เขาเสนอต่อสอบคอชุดใหญ่ด้วยก็คือคลัสเตอร์ของเพชรบุรี
สเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
เขารายงานกันมาว่าติดเชื้อเพิ่มอีกหกร้อยแปดสิบสองราย
จากการตรวจเชิงรุก สามพัน คนในโรงงาน
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งชนบุรีเขาบอกรายงานกลับมาอีกแล้วนะ
สำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ
เป็นคลัสเตอร์ของโรงงานแล้วก็แคมป์คนงาน
นี่รายงานล่าสุดออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย

ใช่เพราะว่ากลุ่มคลัสเตอร์มันก็มีหลากหลายกลุ่มมากขึ้นเรื่อยด้วย
คุณผู้ชมตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราไม่สามารถรู้ไทม์ไลน์ได้แล้ว
เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันติดมาจากตรงไหนอะค่ะ